เพราะว่าอย่างโครงการเราชนะที่เราท่านลงทะเบียนกันเนี่ย

แล้วลองทายกันอยู่ในใจก่อนเดี๋ยวผมอ่านข่าวนี้ให้ฟังว่า
อ้าวแล้วพระเดือดร้อนได้ยังไงโควิดสิบเก้า
กำลังคิดอยู่ อ่ากำลังคิดอยู่อะ

ไป ลงทะเบียนโครงการเราชนะที่

กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลดความแออัด
จากการใช้บริการที่กรุงไทยนะฮะ
มีประชาชนมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง
ที่นี่จำกัดการลงทะเบียนที่ห้าร้อยคิวต่อวัน
จากประชาชนทั่วไปแล้วนะครับยังมีกลุ่มพระสงฆ์
จากวัดบางชื่อวัดบางนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพง
เพชรนี่แหละมาขอลงทะเบียนใช้สิทธิเราชนะด้วย ท่านบอกว่าท่านได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า อะที่ก๊อฟคิดไว้ก๊อฟว่าอะไรลูก ผมว่าคือ ผลกระทบมันทำให้คน
ไม่มีเงินคนก็อาจจะไปทำบุญที่วัดน้อยลงหรือเปล่าก เออเพราะว่าวัดเองก็ไม่มีปัจ ระทบเป็นลูกโซ่อย่างนี้
ใจที่คนไปถวายพระท่านเองก็อาจจะเออ

อันนี้ถูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรรู้ไหม อะไรคะพี่เบิร์ต
ก็คนไม่ไปวัดไงคนกลัวไม่ออกจากบ้านไง

เออนะฮะเอาลองฟังพระท่านหน่อยฮะ ค่ะ

เออทุ่งดอกย่าอย่าลืมนะ
คือบางทีพอเราแบบนี้
ท่านอยู่วัดไงเราลืมนึกไปว่า
อ้าวแล้วถ้าไม่มีคนไปใส่บาทท่าน

ส่วนที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ก็เปิดให้ประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะเช่นเดียวกันครับ
ก็มีทั้งผู้สูงอายุผู้พิการ

ก็มาใช้บริการตลอดทั้งวันนะฮะเกือบ สองพัน คน
ก็มีเจ้าหน้าที่ของอำเภอแล้วก็พนักงานจาก
ธนาคารกรุงไทยออมสินทกศ
อำนวยความสะดวกกันเต็มที่ทั่วถึงเลย

ค่ะ นะฮะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เนี่ย

ก็มีเสียงฮือฮาฮือฮาจากเต็นท์ข้างเพราะอะไร
รอเรียกคิวอยู่เอาฮืองูมาสิเนี่ย
ค่ะโอ้คุณป้าคุณลุงตกใจกันใหญ่

นะฮะงูเขียวเองก็ตกใจคนเหมือนกันเนี่ย
มีชาวบ้านเขาไปช่วยไล่มันออกไปจากเต็นต์นะฮะแต่
แต่แต่แต่มันดันเลื้อยไปมุดอยู่ใต้รถกระบะคันนี้
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามหกเจ็ดสุพรรณบุรี

แน่อำเภออูทองบริการดีแบบนี้

รถคันนี้อาจจะให้โชคคนที่ไปลงทะเบียนก็ได้
คนก็ว่ากันอย่างนั้นไปก็
เป็นเรื่องของโชคลาภกันไปนะครับ ครับ